หล่อโอป้าแต่ว่าตอนนี้เป็นพ่อบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

ต้องบอกว่านะคะคนนี้เป็นพ่อบ้านที่แบบว่า
ดีทุกอย่างละมุนละม่อมนะคะ
แล้วก็ใครได้เป็นสามีเนี่ยคือแฮปปี้มีความสุขแน่นอนค่ะ

ใครได้เป็นสามีก็ต้องคิมเบอร์รี่คนเดียวล่ะ

คือเห็นทราบข่าวมาว่าเมื่อวานนี้คุณแจ๊กกะลีนยุ่งมากนะ

ออกงานอีเวนต์แกล้งทำเสื้อเลอะนี่
เปิดเข้าไปฉันอยากจะขึ้นไปแล้วแบบไปทำเลยให้เขา

ตอนแรกดิฉันก็นึกว่าเขาจะถอดออกหมดเลยเขามีเสื้อกล้ามค่ะ
เหลือแต่เสื้อกล้ามแล้วค่อยเอาไปซักในเครื่องซักผ้าต่อหน้าแฟนค่ะ
แล้วอย่างที่รู้หนุ่มหมากเนี่ยเขาเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงใช่ไหมคะ
ตอนนี้เลยเอาใจว่าที่ภรรยาแบบทุกสิ่งอย่าง
ไม่เว้นแต่เรื่องงานบ้านอันนี้คือแบบสุดยอดว่าที่สามีนะคะ
ทำทุกอย่างที่คิมเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า
ไม่ชอบล้างจานเพราะกลัวเล็บพัง

เพราะว่าเป็นงานที่หนุ่มหมากเนี่ยถนัดมาก
เดี๋ยวเขาจะตอบด้วยนะคะว่าทำไมเขาชอบล้างจาน

เที่ยวเล่นช้อปปิ้งพักผ่อน happy enjoy

ฟังคำตอบว่าทำไมหมากปลินหล่อขนาดนี้

ใช่ น้องน้องไม่ไม่ล้างจาน
เพราะเขาไม่ชอบเพราะว่าผู้หญิงเขาทำเล็บ

แล้วก็ยินดีมากเพราะว่าเป็นคนชอบล้างจานมากอยู่แล้ว
ใช่ตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนแบบ
เพราะว่าเพราะคุณแม่ชอบทำขนม
ทำถาดขนมจานขนมอะไรอย่างเงี้ยมันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราชอบไง
แล้วพอพอมันสะอาดปุ๊บเราก็แบบ เออ
รู้สึกว่าภูมิใจถึงจะไม่ซักผ้าแล้วก็จะถูบ้าน

เห็นไหมใครได้เป็นสามีคือนัมเบอร์วัน
แสนดีขนาดนี้
จริงงานบ้านสมัยนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายก็ทำได้เราก็แชร์แชร์ประสบการณ์การล้างจงล้างจานซักผ้าว่ากันไป
เป็นกิจกรรมร่วมกัน ถูกต้องใช่แล้วต่อเนื่องจากอีเวนต์ครั้งที่แล้วนะคะ
ทำไมแฟนน่ารักขนาดเนี้ยฟังแล้วเขินแทนนะคะ

บ้านเหรอ ไปช่วยเขาทำความสะอาดกันอีกที
ไปช่วยหมากทำความสะอาดนะเพราะดูทรงแล้วน่าจะเป็นคนทำเป็นหลักนะ
เสื้อกล้ามตัวนั้นขัดตาขัดใจฉันมากเลยนะคะ
ดิฉันอยู่ในงานนั่งดูอย่างเดียวเลยค่ะว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่

ไม่แต่ตอนเขาถอดแล้วเขาหันหลังให้เวทีไง
คุณแบมพิธีกรเขาก็บอกอาหารให้เดี๋ยวแบมดูเอง
ดิฉันก็คิดว่าคุณหมากเขาจะถอดแล้วแบบโชว์หันมาหน้าเวที

ก็ใจจะไม่ไหวแล้วป้าแจ๊คเราใจละลายไปแล้วเนี่ย